คุณผู้ชมมาต่อกันที่จังหวัดตรังกันหน่อยนะคะ
ลูกหลานออกมาร้องเรียนโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดตรัง
กรณีที่คุณพ่อโดนงูเห่ากัดที่ข้อเท้า
ทีนี้ไปโรงพยาบาลแพทย์กลับไม่ยอมฉีดเซรุ่มรักษาให้
แต่ว่ากลับให้ยาธาตุน้ำขาวแทน
จนอาการคุณพ่อตอนนี้โคม่าอยู่นะคะ
ยาทัศน์น้ำขาว นี่พยาบาลหรือหมอให้คะ ค่ะ อ่า
เดี๋ยวมาดูกันว่าการรักษาของขั้นตอนเนี่ยเป็นยังไง

คือเรื่องนี้เนี่ยนายสุพิษทองแท้อายุ สี่สิบเก้า ปี
ออกมาร้องเรียนบอกว่าพ่อของเธอชื่อว่านายจำรัฐสุนสัน

คือพ่อโดนงูเห่ากัดบริเวณตาตุ่มด้านขวา
โดนเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา
เธอก็เลยรีบนำตัวพ่อส่งโรงพยาบาล
แล้วก็แจ้งให้หมอทราบว่าโดนงูเห่ากัดมา
หมอก็ล้างแผลแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อแล้วก็ยาแก้ปวด
แล้วก็ให้นอนพักดูอาการ
ซึ่งเธอถามว่าทำไมไม่ฉีดเซรุมแก้พิษงูให้
แพทย์กลับให้เหตุผลว่า
ผู้ป่วยไม่มีอาการบ่งชี้ว่าโดนงูกัด

แต่ว่าระหว่างที่นอนดูอาการ

คือทางโรงพยาบาลก็นำยาธาตุน้ำขาวมาให้ดื่ม

เริ่มมีอาการสุดหนักบาดแผลเริ่มเปื่อย
แล้วก็ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลศูนย์ตรังค่ะ
แต่ว่ามาจนถึงขณะนี้อาการของพ่อในสุดหนัก
มีอาการติดเชื้อในกระแสเลือด

ปอดติดเชื้อแล้วก็สมองเริ่มตายไปบางส่วน
แล้วก็กำลังจะเข้าสู่ภาวะไตวาย
เธอก็เลยไปยื่นหนังสือต่อศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดตรัง
เพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรม

มีการเรียกญาติแล้วก็นักข่าว
มาฟังการชี้แจงจากโรงพยาบาลสองประเด็น
ที่ทางญาติเขาติดใจแล้วก็คาใจอยู่คือหนึ่ง ทำไมไม่ฉีดเซรุ่มแก้พิษงูให้คนไข้ ครับ
เรื่องนี้คุณผู้ชมผอ.โรงพยาบาลชี้แจงว่า
ในช่วงที่คนไข้มานอนโรงพยาบาลเนี่ยการหายใจการเต้นของหัวใจ
การทำงานของปอดอยู่ในเกณฑ์ปกติตลอด
ก็เลยไม่มีการฉีดเซรุ่มให้นะคะ ประเด็นที่สอง
ญาติติดใจเรื่องของการให้ยาธาตุน้ำขาวนั้นไปสอบถามแล้วก็ดูเอกสารการรักษาแล้ว
ไม่มีการให้ยาธาตุน้ำขาวแต่ว่ามีการฉีดยาป้องกันอาการคลื่นไส้อาเจียน
ส่วนอาการที่เป็นตอนนี้อาการไตวายสมองตาย
หรือว่าอาการต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผอชี้แจงว่าสาเหตุไม่ได้มาจากงูกัดนะคะ
แต่ว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาภายหลัง
แม้โรงพยาบาลจะชี้แจงแล้วนะคะแต่ว่า ทางนางโสภิตเนี่ย ครับ
ก็ยังติดใจในการรักษาพ่อของเธออยู่ แล้วก็ เพราะ ว่าตอนเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
เข้าไปด้วยเพราะว่างูกัด งูกัด เรื่องของการรักษาในเบื้องต้นเนี่ย
ถ้าเกิดว่ามีการประเมินในขณะนั้นเนี่ย ต้องแก้พิษงูก่อนนะ
จะยังไงนะคะตอนนี้ก็ยังทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเธอเนี่ยจะรักษาพ่อให้หายดีก่อนนะคะ
แต่ว่าหากสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ตรงกับที่โรงพยาบาลชี้แจงครอบครัวก็จะต่อสู้ต่อไปให้ถึงที่สุดค่ะ